ถ้าต้องพูดถึงคู่รักคู่นี้พี่หน่องกับน้องแพรวา
ตอนเปิดตัวที่ว่าหวานชื่นกันไปแล้ว
พออยู่กันไปเรื่อยความเกลียนมันก็เริ่มออกไลน์
ผัดกันแชะภาพหลุดรั่วของกันและกัน
ออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชน
วัดกันให้รู้ไปเลยว่าใครจะเกลียนกว่ากัน
และก็ดูเหมือนว่างานนี้จะมีคนชนะนะคะ
เพราะว่าตะหน่องสายเกลียนของเรางัดไม้ตาย
เป็นคลิปรวมช็อตเด็ดของน้องแพรวาออกมาแกล้งกันซะอย่างนั้นน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวซูดเดี๋ยวจี๊ด
ชีแพรวาเขาก็ enjoy eating เป็นที่สุด

แหม่ก็ข้าวต้มมันร้อนชีก็เล่นไม่เป่าก่อนเลย
อาการมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้
สมกับฉายาที่ตะหน่องเขาตั้งให้
ว่าแพรวาผู้ชอบทรมานตัวเอง